มาดูความคืบหน้านะคะเหตุสลดค่ะที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะคะ
คนร้ายเนี่ยโอ้โหบุกเข้าไปถึงกุฏิของรักษาการเจ้าอาวาส
แล้วก็ฆ่าแล้วก็พฤติการการฆ่าโหดเยี่ยมนะคะ
ค้อนทุบใช้มีดปลายแหลมแทงเข้าไปเนี่ยเป็นแผลแบบเกือบยี่สิบแผลเนี่ยค่ะ
จากการตรวจสอบตอนแรกเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่ามีคนให้ข้อมูล
ว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหมือนกับว่ามีผู้ชายวัยรุ่นสองคนมาร่วมกันก่อเหตุ
เพราะผู้ชายสองคนนี้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับพระรูปนี้
แล้วก็เป็นลักษณะของการซื้อบริการทางเพศ
เป็นเรื่องของความหึงหวงรักซ้อนอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าทีนี้จับกลุ่มหนึ่งในผู้ก่อเหตุได้แล้วแล้วเขาให้ข้อมูลยังไงเดี๋ยวลองมาฟังดูนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวาน
ตำรวจสพม่วงสามสิบได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่าพบศพพระสุวรรณสารบุญรักษาการเจ้าอาวาสวัดดอนแดงใหญ่
อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่ในกุฏิ จากการที่ไปตรวจสอบ
ตำรวจไปพบศพเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
แต่ว่าในจุดเกิดเหตุก็คือในกุฏิเนี่ยค่ะ
มีบัตรประชาชนของนายธนวัลหรือในบอยยาวะโนภาสอายุยี่สิบเอ็ดปีตกอยู่
มีมีดปอกผลไม้ปลายแหลมยาวหกนิ้ว
มีค้อนตอกตะปูเปื้อนเลือดอยู่ข้างศพ

และอย่างที่บอกว่าสภาพศพโอ้โหคนร้ายก่อเหตุแบบโหดนะคะ
คือพระสุวรรณเนี่ยถูกมีดหกยาวหกนิ้วเนี่ยนะแทงไปที่ท้องสิบเก้าแผลค่ะ ครับ
ที่หน้าที่หัวถูกทำร้ายจากของแข็งคาดว่าเป็นค้อนอีกหกแผล
ดูสิเอาค้อนทุบเอามีดแทงอย่างนี้ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่า นายสมศักดิ์โลนุชิตหรือนายเนรอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นคนที่อยู่กับพระสุวรรณเป็นคนสุดท้าย
ก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนนี้ค่ะ
ตำรวจควบคุมตัวมาได้นะคะ
ก็เลยนำตัวมาสอบปากคำที่สพม่วงสามสิบนะคะ
ในเนรวัยยี่สิบเจ็ดให้การกับตำรวจต่อหน้าทนายความแบบนี้ค่ะ
เนรบอกว่าช่วงเย็นวันที่ห้าสิงหาคม
ไปหาพระสุวรรณที่กุฏิจริง
ที่เข้าไปหาเนี่ยในเนรบอกว่าจะเข้าไปขอยืมโทรศัพท์จากพระสุวรรณ
โทรหาเพื่อนบ้านเพื่อขอต้นกล้าต้นข้าวมาดำนาเพิ่ม
อ้างว่าจะไปขอโทรศัพท์
แล้วก็ไปเจอว่าพระสุวรรณเป็นศพแล้วอะค่ะ
คาดว่านายบอยหรือนายธนวัลเนี่ยไปหาพระสุวรรณที่กุฏิก่อนหน้านี้
แล้วก็ทะเลาะกันลงไม้ลงมือกัน
นายเนรบอกว่าในบอยนี่แหละเอามีดแทงพระสุวรรณจนพระเนี่ยฟุบไปนอนกับพื้น อ่า
แล้วพอไปถึงหน้ากุฏิเนี่ยนะตัวในเนรเคาะประตูเรียก
เรียกพระสุวรรณแต่พระไม่ได้เป็นคนมาเปิดประตูคนที่มาเปิดประตูคือในบอย

บอยเปิดประตูปุ๊บในเนรบอกว่าเข้าไปในกุฏิเห็นพระสุวรรณนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นแล้วอะค่ะ

แล้วในบอยล็อกประตูเลย แล้วก็ถือมีดขู่
เนรบอกว่าในบอยขู่ในเนรว่าให้ช่วยจับขาพระสุวรรณ นี่ อ่า
แล้วในบอยก็กระหน่ำทำร้ายร่างกายพระสุวรรณคือใช้ทั้งมีดใช้ทั้งค้อน
คือตอนนั้นเนี่ยในเนรบอกว่าคือกลัว
กลัวว่าจะถูกในบอยทำร้ายร่างกายด้วยเพราะว่าในบอยเนี่ยมีมีดมีคอน
ก็เลยต้องไปช่วยในบอยในการก่อเหตุฆ่าพระสุวรรณ
คือในเนรอ้างว่าบอกในบอยไปแล้วนะว่าฆ่าคนเนี่ยมันบาปโดยเฉพาะยิ่งฆ่าพระเนี่ยเจ้าอาวาสเนี่ยบาปหนักนะ
แต่ในบอยอ้างว่าเหมือนกับว่าถูกซื้อบริการทางเพศ แต่ว่าพระสุวรรณไม่ยอมจ่ายสตังค์มาทวงสตังค์ก็เลยโมโหก่อเหตุเนี่ยค่ะ อืม
พระสุวรรณท่านอายุห้าสิบเจ็ดนะฮะซึ่งก็ ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ได้มาชี้แจงแถลงไขอะไรแล้วเพราะว่าท่านมรณภาพ
ใช่ไม่มีโอกาสจะมาพูดอะไรอะค่ะก็เป็นการให้การของในเนรวัยยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
บอกว่าในบอยบอกแบบนี้ว่าเสียตัวให้พระสุวรรณแล้วแต่ไม่ได้เงิน
พอก่อเหตุเสร็จเอาค้อนทุบเสร็จเอามีดแทงเสร็จเนี่ยนะคะเขาก็วิ่งหนีกันออกไป
ก็ไม่กล้าบอกคนอื่นเพราะกลัวว่าตัวเองจะตกเป็นผู้ต้องหาไปด้วย
เนรบอกแบบนี้เพราะไปช่วยจับขาไงแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างอะค่ะ
เนรยืนยันว่าตัวในเนรเนี่ยนะกับทางพระสุวรรณแค่รู้จักกัน
รู้จักกันตั้งแต่สมัยยังบวชและจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ยืนยันว่าไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องชายรักชาย
ไม่ได้เป็นเรื่องของรักซ้อนหึงหวงอะไรกัน ส่วนนายธนวัลหรือในบอย
นายเนรบอกว่าเคยได้ยินเคยได้ยินว่าพระสุวรรณโทรหาแล้วพูดคุยในทำนองว่าคิดถึง
แล้วก็ถูกบังคับให้ไปช่วยจับขาแล้วก็ร่วมก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เนรก็เลยบอกว่าตัวเองก็เลยหนีเพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยกลัวจะตกเป็นผู้ต้องหาไปด้วย
ผมจะไปหาพระอาจารย์แล้วได้ยิน ได้ยินเสียงโทรศัพท์ เขาคุยกัน สองคนนั่นแหละ อยู่ในห้อง เปิด เห็นแบบเห็นหน้าเห็นตากันหมดอะ แล้วบอกว่า ถ้าจะมาก็มานะ เออคิดถึงอยู่อะไรไปทำนองนี้ครับ อืมถ้าถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็บอกว่าไม่คัน
อืมเนี่ยค่ะในเนรคนนี้เป็นอาสาสมัครตำรวจบ้านนะแล้วก็เป็นลูกศิษย์พระสุวรรณด้วยอะ เนี่ยค่ะ
แต่คำว่าคิดถึงคิดทอดเนี่ยมันก็แปลความหมายได้หลายอย่างใช่ไหม
เราก็ไม่รู้ว่า ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงตรงนั้นเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นพระเขาก็มรณภาพไปแล้ว
ทีแรกเนี่ยตามกระแสข่าวเนี่ยบอกว่าในเนรหรือว่าในบอยเนี่ย
ใครจะอยู่ก่อนอยู่หลังในกุฏิก็แล้วแต่เหมือนกับมาเจอกันเอง
แล้วก็อ้างว่าพระสุวรรณมีสัมพันธ์กับทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกัน
แล้วก็ทะเลาะไปทะเลาะมาพระสุวรรณขู่ว่าถ้าไม่ไม่หยุดทะเลาะกันเนี่ยเดี๋ยวจะแฉให้หมดเลยนะ
ใช่เหมือนกับว่ามีคนนึงมาเคาะประตูกุฏิ พอเปิดประตูกุฏิอ้าวพระสุวรรณอยู่กับผู้ชายอีกคนนึง
คนที่มาเคาะก็เลยโมโหทะเลาะกันด้วยอะไรแบบนี้
พอพระสุวรรณบอกจะแฉให้หมดไอ้สองคนนี้มันก็เลยรวมหัวกัน
บอกว่าเอาผมไม่เกี่ยว นายบอยนั่นแหละมีความสัมพันธ์อะไรกับพระ
ผมก็แค่ถูกบังคับให้จับขาแล้วเขาก็ฆ่าพระ
เพื่อไขข้อข้องใจเกี่ยวกับคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับกรณีอย่างเรื่องชายรักชายอะไรด้วยหรือไม่
เพราะแน่นอนว่าแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันถึงขั้นอาบัติปราชิกอยู่แล้ว
สำหรับผู้เป็นพระนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องถูกฆ่าตาย
มันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องถูกลงโทษด้วยการฆ่าจนมรณภาพแบบนี้นะครับ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปค้นหาความจริงนะครับ
ว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่คุณนัทพงศ์ไปที่วัดดอนแดงใหญ่นะ
ที่วัดแห่งนี้นะครับ ครอบครัวเพิ่งนำศพของพระสุวรรณมาตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับ
ซึ่งวันนี้เป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรกนะฮะจะตั้งสวดสามคืน
พี่ชายของพระสุวรรณชื่อนายบุญจันทร์สารบุญยืนยันว่าปมเรื่องของความขัดแย้ง เรื่องปัญหา
เกี่ยวกับการซื้อบริการทางเพศมีความสัมพันธ์กับผู้ชายเรื่องคู่ขาอะไรพวกนี้เนี่ย
ไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นยืนยันว่าพระสุวรรณท่านเป็นพระน้ำดี
ไม่เคยมีเรื่องเสียหายไม่เคยทำผิดกฎของสงฆ์
ส่วนปมเกิดเหตุทั้งหมดเชื่อว่ามาจากการฆาตกรรมเพื่อชิงทรัพย์แน่นอน
เนื่องจากในกุฏิของพระสุวรรณข้าวของกระจัดกระจายถูกลื้อค้นไปหมด
แล้วที่ศพของพระสุวรรณที่ย่ามที่ประคดรัดเอวของพระสุวรรณเนี่ย
หายไปด้วยนะครับทั้งย่ามกับประคดรัดเอวนะครับ
โดยภายในย่ามกับประโคตรรัฐเอวนั้นมีเงินสดที่เก็บไว้กับตัวประมาณสามหมื่นบาท
ที่หายไปค่ะส่วนก่อนเกิดเหตุนะครับนายบุญจันทร์พี่ชายบอกว่า
ได้ไปสอบถามนายสมศักดิ์หรือว่านายเนรแล้วนายเนรกลับบอกว่า
ช่วงกลางวันของวันที่ห้าสิงหาคม เขารถจักรยานยนต์เสียก็เอารถไปซ่อม
พอซ่อมเสร็จไม่มีเงินจ่ายขี่จักรยานยนต์มาหาพระสุวรรณ
ก่อนจะพบว่ามีคนอยู่กับพระสุวรรณในกุฏิซึ่งขัดกับคำให้การกับทนายที่บอกว่า
มายืมโทรศัพท์กับพระสุวรรณเพื่อโทรหาเพื่อนบ้าน
เพื่อจะขอต้นกล้าข้าวมาดำนาเพิ่ม
คือมันขัดกันไปหมดกับสิ่งที่นายเนรให้การไว้กับแต่ละฝ่าย
ยี่สิบ
ส่วนพระที่วัดหนองแดงใหญ่นะครับ ก็มีพระอยู่รูปหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราก็ได้ไปสอบถามนะฮะ
คือพระอาจารย์บุตรศรีพระลูกวัดนะครับ
ท่านบอกว่าในวัดก็มีพระจำวัดอยู่สองรูป
คือพระสุวรรณเจ้าวาดกับ พระอาจารย์บุตรศรีนี่แหละ
ก่อนเกิดเหตุไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่เห็นอะไร

ไม่มีแม้แต่เสียงคนทำร้ายกัน
เพราะกุฏิของพระอาจารย์บุตรศรีกับพระสุวรรณเจ้าวาด

สาเหตุที่รู้ว่าพระสุวรรณ ถูกฆ่าจนมรณภาพ
ก็เพราะว่าช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ห้าสิงหาคม
ตอนนั้นได้เดินมาเรียกพระสุวรรณไปทำวัดเย็น
พอเดินมาที่หน้ากุฏิเห็นหน้ากุฏิมีรองเท้าพระสุวรรณวางอยู่
แต่ประตูกุฏิล็อก ก็เลยคิดว่าพระสุวรรณ อาจจะออกไปหาหมอ
แล้วก็ไปเอายารักษาความดันเบาหวานซึ่งเป็นโรคประจำตัว
คิดว่าเดี๋ยวคงกลับมา ตอนเย็นวันที่ห้านะ
แต่ทีนี้พอตอนเช้านะครับถึงเช้าเลยนะที่ยังไม่เจอกันเลยนะ
พระอาจารย์บุตรศรีบอกว่าก็เดินมาเรียกพระสุวรรณไปทำวัดเช้า
พบว่ารองเท้ากับประตูกุฏิยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง
รองเท้าก็วางจุดเดิมประตูก็ล็อกเหมือนเดิม
ทีนี้ก็เริ่มเอกใจก็โทรศัพท์เข้าไปหา
โทรหาประมาณสามสิบสาย พระสุวรรณไม่รับสายเลยนะครับ
ไม่มีคนรับเลย ก็ตัดสินใจเดินไปหาญาติของพระสุวรรณ
เพื่อจะถามว่าเห็นพระสุยันไหมพระสุวรรณหายไปไหน
ญาติบอกว่าก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน ก็พากันกลับมา
สะดอกกุญแจที่กุฏิของพระสุวรรณแล้วเปิดเข้าไปก็พบว่า
พระสุวรรณนอนจมกองเลือดมรณภาพแล้ว
มีใครเข้ามีใครออกขุดแกไหม เห็นแต่

ครับ มากี่โมงครับ
พระมัน พระอาจารย์สุวรรณนี่ก็ซ้อนท้ายของแกมา
เห็นนั่งรถเข้ามา
ทางด้านนี้ล่ะ

คนชื่อเนรมอไซค์
แล้วก็พระอาจารย์สุวรรณก็นั่งซ้อนท้ายมา
เขา มีความลึกซึ้งอะไรกันเกี่ยวกับเรื่อง ร่วมเพศไหม

แล้วพระอาจารย์สุวรรณแกมีความเบี่ยงเบนทางเพศไหม

ก็อยู่ด้วยกันก็อยู่คุยกันอย่างนี้แหละ พูดคุยกัน
แกก็คิดว่าแกเป็นผู้ชายแท้
ซึ่งทางพันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสนุกพันธ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรม่วงสาม
บอกว่าตอนนี้ก็ยังต้องสอบปากคำในเนรเพิ่มเติมนะคะ
คำให้การของในเนรก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี

คือไม่ได้เชื่อซะทั้งหมดหรอกเพราะว่ามันขัดกันอยู่อะค่ะ
ปมการก่อเหตุในการฆ่าพระสุวรรณทางตำรวจบอกว่า
ยังไม่สรุปว่าเป็นเรื่องรักใคร่ เรื่องฆ่าชิงทรัพย์หรือเรื่องอะไร
เพราะว่าต้องรอในบอยในบอยอีกคนนึงตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะคะ
ในส่วนของในเนรเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาเอาไว้ก่อน
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพราะว่ามีการจัดแจงแบ่งหน้าที่กัน
ถึงแม้ว่านายเนรจะบอกว่าแค่จับขาพระสุวรรณเอาไว้
ไม่ได้เป็นคนใช้ค้อนทุบไม่ได้เป็นคนใช้มีดแทง
แต่ก็ถือว่าร่วมอยู่ในเหตุการณ์แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนในบอยในบอยธนวัลตอนนี้ตำรวจขอสารจังหวัดอุบลราชธานี
ออกหมายจับแล้วนะคะข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตอนนี้กระจายหมายจับไปทั่วประเทศเบื้องต้นคาดว่าหนีเข้ากรุงเทพค่ะ
ก็คือออกจากอุบลไปแล้วตั้งแต่วันที่ก่อเหตุคาดว่าหนีเข้ามาในกรุงเทพ
หมายจับออกเรียบร้อยแล้วเร็วนี้ได้ตัว
คือ เขาบังคับด้วยการใช้มีดใช่ไหมแล้วถ้าดูจากคำให้การเนี่ย
ก็อยู่ข้างหลังจับขา ก็วิ่งหนีก็ได้เปิดประตูวิ่งหนีไปให้ไกลหรือว่าอะไรยังไงก็ได้
จริงมัน ยังไม่ได้มีปืนจ่อหัวอยู่อะ
มันขัดกันมากอะคำให้การของในเนรอะนะ
ครับ คุณนัทพงศ์เกาะติดคดีอยู่นะครับ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าติดตามกันต่อนะครับ